และอีกอย่างมันมีไฟป่ามาอยู่แล้ว
ดังนั้นตัวเลขที่ขึ้นขึ้นเนี่ยโอ้โหหลายร้อยนะ
ใช่ค่ะมันกลายเป็นว่าเอ๊ะมันทุบสถิติในรอบหลายปีแล้วหรือเปล่า ครับ
เดี๋ยวพาไปตรวจสอบกันหมดเลยเชียงใหม่ เชียงรายเลย ครับ อ่า
เอาเชียงใหม่ก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
คือจริงคิดว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะ
แต่ปรากฏว่าดีใจได้แป๊บเดียวค่ะ
มีกลุ่มควันจากไฟป่าเนี่ยพัดมามาปกคลุมทั่วจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง

นี่ขนาดวัดตอนแปดโมงนะเป็นค่าฝุ่นรายชั่วโมงข้อมูลจากศูนย์
ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สูง เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
อันนี้ทุบสถิติในรอบหลายปีเลย
ส่วนที่โรงพยาบาลนครพิงค์ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ก็มีการปรับนะจำห้องปลอดเชื้อโควิดได้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้น่ะต้องกลายเป็นห้องปลอดฝุ่น
คุณผู้ชมเขาจะใช้ห้องนี้ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง
พร้อมจะส่งทีมเวชกรรมชุมชนร่วมดูแลกลุ่มเปราะบาง
และขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยนะคะ
ก็มีการขอความร่วมมือขอความร่วมมือว่า
ตอนนี้นะชาวบ้านถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นอย่าออกนอกบ้าน

โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ป่วยด้วยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะ เชียงใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมดูสิถือว่ามลพิษก็ยังสูงอยู่นะ
วัดตอนเช้าเวลาเก้าโมงเช้าเนี่ยนะฮะ
ที่แม่ห้องศรนะฮะนี่ตามด้วยอำเภอเมือง
เมื่อกี้รายงานที่ปลายใช่ไหมอำเภอเมืองก็มากเหมือนกันนะฮะ
เมื่อไปดูรายละเอียดของคุณภาพอากาศที่อำเภอปลาย

ทางองค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้แล้วนะคุณนะ

ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูที่เลยค่ะคุณผู้ชม

ขอลองดูหน่อยเห็นไฟมาแบบนี้

ลุกลามป่าย่าแห้งใบไม้แห้ง

ตอนที่จะเป็นการเดินทางขึ้น
ซำแฮกจนถึงหลังแปรเนี่ยนะคะ

ไฟป่าเนี่ยลามลามย่าแห้งด้านล่าง
แล้วก็ลามไปถึงแบบยอดภูกระดึงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมป้องกันไฟป่าลามกันทั้ง คืนเลยครับ
ทีนี้ก็สามารถที่จะคุมไฟไม่ให้ลามไปกว่านี้

นี่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงบอกนะคะว่า

ตอนนี้สามารถคุมสถานการณ์ให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
แล้วก็จะมีการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอดเลย
เพราะว่ากลัวอยู่ไงไอ้ที่มันร้อนอยู่อะค่ะ

มันจะปะทุขึ้นมากลายมาเป็นไฟป่าอีกรอบนึงอะนะคะ
มาที่เชียงรายเชียงรายเป็นจังหวัดที่เราจับตามองมาก
เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่อำเภอแม่สายนะคุณนะหนักสุดเลย
และที่สำคัญนะอย่างที่บอกไปว่าชาวอำเภอแม่สายเนี่ย
ออกมาประท้วงนะออกมาประท้วงให้ทางจังหวัดเนี่ย
เร่งในการที่จะแก้ไขอย่างจริงจังหยุดการเผาป่านะครับ
และที่สำคัญจะทำยังไงให้สุขภาพของชาวแม่สาย

กลับมามีสุขภาพที่ดีเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนชาวบ้านบอกว่าถ้าทางจังหวัดยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน

ภายในวันนี้พรุ่งนี้แหละฮะสามสิบมีนาคมนะครับ
อาจจะนัดหารือกันอีกครั้งแล้วอาจจะยกระดับเรียกร้อง
มากรุงเทพเลยนะคุณนะมากรุงเทพมาถึงหน่วยงานใหญ่เลยหน่วยงานรัฐเลย
ว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรนะครับ